โชเฟอร์จีนรายหนึ่งเขาเห็นคุณคุณลุงสูงอายุหน่อย

คงเห็นแหละว่าเอ๊ะทำไมลงนานจัง
ใช่ ค่ะ นีก็เลย หันไปดูก็เห็นว่าเป็นชายสูง่ วัย
ใช่ค่ะ อุ้มนี่นี่ โอ้น่ารักจัง
ไม่ลงสุดท้ายอุ้มเลยค่ะคุณผู้ชม

ใช่ก็ เป็น น้ำใจนะ คะ เนาะ ลง จากรถ โอ้ย น่ารัก
ติคลิปจีนชอบเห็นแต่คลิปน่ากลัวน่ากลัว

เรื่องราวดีก็มีเกิดขึ้นค่ะ

ชาวเน็ตชื่นชมเลยเพราะปกติไม่ค่อยเห็นมุมนี้

เขาดูรีบด้วยนะเนี่ยดูสิแบบรีบแบบลงไปช่วยเลย

นี่ก็เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดบนรถประจำทาง
เมืองกวางโจสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ

โชเฟอร์รถเมคันนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารที่เป็นชายสูงอายุ

เข้าไปช่วยอุ้มสวมกอดผู้โดยสารลงมา
คลิปนี้กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงในหมู่ชาวจีน

ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมค่ะน้ำใจของโชเฟอร์

ทำไมถึงต้องให้โชเฟอร์เป็นคนมาอุ้มล่ะ
ผู้โดยสารคนอื่นไม่ช่วยเหลือทำไมถึงทำแบบนี้

หวังว่าจะได้ชมคลิปประทับใจเช่นนี้อีกนะคะ